ไปดูเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
ฉะเชิงเซาเด็กหญิงอายุสิบสามปีขี่จักรยานยนต์ออกไปคนเดียวนะครับ
แล้วก็เสียหลักล้มตอนล้มมุดเข้าไปใต้ท้องรถพ่วงสิบแปดล้อ
ถูกทับเสียชีวิต ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ไหวไหม อย่าขยับอยู่เฉยๆเลย ไหวไหมเดี๋ยวไหวไหม ไหวไหม
กู้ภัยและพี่ชายของเด็กหญิงวัย สิบสาม ปี พยายามตะโกนเรียกสติน้องสาว
ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสถูกรถพ่วงสิบแปดล้อทับร่างครึ่งท่อนล่างเอาไว้
บนถนนสิริโสธรหมู่หกตำบลท่าสะอ้านอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา
ขณะกู้ภัยเขาช่วยเหลือพบว่าเด็กหญิงผู้บาดเจ็บถูกรถพ่วงทับ
แล้วลากมาไกลจนร่างขาดสองท่อนจึงพยายามใช้อุปกรณ์ตัดทาง
และแม่แรงยกล้อรถขึ้นเพื่อให้สามารถนำตัวผู้บาดเจ็บออกมาจากล้อรถได้
ซึ่งต้องทำด้วยความระมัดระวังและเร่งช่วยเหลือแข่งกับเวลา
เพราะทุกเสี้ยววินาทีหมายถึงลมหายใจของเด็กหญิงคนนี้
แม้เจ้าหน้าที่จะพยายามช่วยเหลืออย่างเต็มกำลังแต่สุดท้ายเด็กหญิงวัยสิบสามปี
ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาท่ามกลางความเสียใจของพี่ชาย
และคนในครอบครัวที่เดินทางมาถึงที่เกิดเหตุ
นายมนตรีธาราภูมิอายุห้าสิบสี่ปีคนขับรถพ่วงระบุว่า
ก่อนเกิดเหตุกำลังขับรถมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองฉาเชิงเศร้า
แต่ไม่รู้ว่ารถเฉียวชนและทับเด็กหญิงผู้เสียชีวิต
ก่อนจะมีชาวบ้านขับรถตามหลังมาบีบแตร่เตือนว่ามีคนถูกล้อรถทับ
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดพบว่า

หลบรถที่จอดอยู่ข้างทางทำให้เสียหลักล้ม

เจ้าหน้าที่เตรียมสอบปากคำคนขับรถพ่วง
และพยานที่เห็นเหตุการณ์เพื่อหาสาเหตุที่เกิดขึ้นอีกครั้ง
อีกรายเกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกเสียหลักพุ่งชนเสาป้ายบอกทางช่วงหลักกิโลเมตรที่ สามสิบแป
ถนนบางนาตราดหมู่ห้าตำบลบางสมัครอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา
ทำให้รถบรรทุกที่อยู่ในสภาพพังยับเยิน

โดยมีป้ายบอกทางขนาดใหญ่หักล้มขวางถนน
ก่อนจะมีรถบรรทุกอีกคันขับมาชนซ้ำจนได้รับความเสียหาย
นายจิตกรแก้วประสิทธิ์อายุสามสิบสามปี
คนขับที่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยระบุว่า

แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุมีอาการหลับใน
แล้วชนเสาป้ายบอกทางเต็มแรง
ยังไงอะ หลับหลับ

เจ้าหน้าที่ต้องปิดการจราจรช่องทางด่วนนานถึงสามชั่วโมง
จึงสามารถใช้รถเครนยกป้ายบอกทาง
และรถบรรทุกออกจากจุดเกิดเหตุได้สำเร็จ
ที่จังหวัดชุมพรเกิดอุบัติเหตุรถกระบาดเสียหลักพลิกตะแคง
บนเนินดินริมถนนเพชรเกษมในพื้นที่บ้านยายไทยหมู่สิบสี่

หน้ารถชนอัดติดกับเสาไฟฟ้าพังยับเยิน
สัมภาระกระเป๋าเดินทางตกกระจายไปทั่วบริเวณ
ภายในรถพบนางสาวจารุวรรณดวงแก้วอายุ ยี่สิบเก้า ปีคนขับเสียชีวิต

สภาพศพแขนขาหักหน้ายุบกระโหลกเปิด
และมีผู้บาดเจ็บติดภายในอีกสี่คน
กู้ภัยต้องใช้อุปกรณ์ตัดทางช่วยเหลือออกมาด้านนอก
สอบสวนทราบว่าทั้งหมดเป็นญาติกัน
ซึ่งก่อนเกิดเหตุนางสาวจารุวัลผู้ตายขับรถมาจากจังหวัดตรัง

คนขับมีอาการหลับในเพราะไม่พบร่องรอยของการเบรก

และพุ่งชนอัดกับเสาไฟฟ้าเต็มแรง